ข่าวนี้เนี่ยต้องเตือนสุภาพสตรี

ไปซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าออนไลน์ระวังนะดูดีนะว่า
มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่ามอกหรือเปล่า
สาวคนนี้ไปซื้อมาเป็นใดเป่าผม ค่ะเป็นไง?

เป็นสิ่งนี้ฮะ เป็นอะไรคะ
โอ้โหนี่คือใดไฟลุกนี่ค่ะ
โยนทิ้งแทบไม่ทันคุณผู้ชม โอ้ โอ้ย

ใดไปสองครั้งเองแม่ลมไม่ออกไฟออกซะอย่างนั้น
น้องกิฟต์ครับหรือว่าคุณวันธนีพิชัย
อายุสามสิบสองก็โพสต์ไว้เหตุการณ์ตอนที่เธอเนี่ย
ใช้ใดเป่าผมลายเป็ดโอ้น่ารักนะ
ลายมันน่ารักอยู่เป็ดเหลืองแบบนี้เพิ่งจะซื้อมาจากออนไลน์
แล้วเธอบอกราคาถูกด้วยแต่มันไม่มีมอกครับ
ปรากฏใช้ไปสองครั้งเป็นแบบนี้เลยไฟลุกพรึบน่ากลัวทีเดียวเคราะห์ดีเธอโยนทิ้งไปหน้าระเบียงได้ทันแล้วก็รีบเอาน้ำมาราดดับไฟได้ทันทีไม่อย่างนั้นเนี่ ยอาจจะทำให้ไฟไหม้อันตรายเอาเรื่องเลยนะ คุณกิฟต์เล่าแบบนี้ด้วยความที่เธอเนี่ยโอ้ชอบลายแบบนี้เลยลายเหลืองๆเป็ดๆเหลืองเนี่ยน่ารัก ค่ะ

ใช้งานจริงเลยเพราะว่าเธอทดลองเปิดปิดดูก่อน
ใดเป่าผมมันก็ติดติดดับดับอะ

เครื่องมันร้อนจนติดไฟแหม่แต่ใช้ไปแค่สองทีเอง
ซึ่งถ้าเอาไปเป่าขนสุนัขนี่ป่านนี้
โอ้สุนัขย่างไปแล้วฮะ เกรียม แน่นอน คุณกิฟต์ก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้เตือนภัยให้ ใช่ ค่ะ
ใครก็ตามไปซื้อของออนไลน์เนี่ย
เลือกเครื่องไฟฟ้าที่มีมาตรฐานมอก.
เธอบอกยอมจ่ายแพงดีกว่าเห็นแก่ของถูก
ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดแบบนี้ได้ครับ
ที่ที่กำลังเป่าเป่าอยู่ก็คือเป่าขนให้น้องหมา
ที่เอฟมาค่ะเอฟมาเล่นก็ราคาหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจมาเป่าเองหรอกเพราะว่าของตัวเองมีเป็นยี่ห้ออยู่แล้ว
ซื้ออันนี้มาให้เป่าน้องหมาแล้วก็เป่าน้องหมาสักพักก็มันดับ
มันคงน่าจะร้อนเกินนะคะ
เราโพสต์ไปอย่างนี้ค่ะเราอยากจะแบบเตือนภัยกับคนอื่นยังไงบ้างคะเรื่องนี้อะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็อยากเตือนภัยแบบว่าให้ให้คนที่ใช้ของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็อยากให้ใช้เป็นของยี่ห้อมากกว่า
ยอมยอมแบบจ่ายแพงจ่ายแพงดีกว่าค่ะเพื่อที่จะใช้ได้ระยะยาว
โอ้โหนี่ดีนะยังไม่ใช้กับหมา